ที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยทำเอานักท่องเที่ยวที่เที่ยวหาดบางแสนนะตอนนั้นเนี่ยแตกตื่นตกใจกลัวนะคะว่า
ชายชะกันนับสิบคนมาทำอะไรแต่สุดท้ายพอเห็นพฤติกรรมของเขาความคิดความรู้สึกมันเปลี่ยนทันที
นักท่องเที่ยวบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อใจมากคุณผู้ชมไปดูภาพนี้กันนะคะถ้าเกิดว่าเราเห็นแว็บแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะเขามาทำอะไรกันนะคะ
เป็นกลุ่มชายชะกันสักประมาณสิบคนมาที่หาดบางแสนแบบนี้คุณดูนะเห็นไหมแต่งชุดบางรจันทร์แบบนี้
มากันแบบนี้ตอนแรกถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเราตกใจนะเฮ้ยบ้าเปล่ามาทำรายการ แต่พอ เห็นนะคุณอาวุธของเขามันไม่ใช่ดาบอาวุธของเขามันคือถุงดำ ตกใจสิ จะตีกันหรือ เปล่า
เอาถุงดำมาเก็บขยะรอบชายหาดบางแสนนะคุณ
นักท่องเที่ยวบอกว่าโอ้เห็นแล้วแบบดีต่อใจมากนะคะ
ตอนแรกหลายคนบอกว่ารู้สึกตกใจเหมือนกันเขามาทำอะไรกัน
พอเก็บขยะแบบนั้นริมชายหาดบางแสนสักประมาณ ชั่วโมงเสร็จค่ะ

แล้วสุดท้ายกลุ่มชายชะกันนี่ใช้คำว่ากลุ่มชายชะกัน
ชายชะกันจริงแต่เขามาทำความดีนะคะ
กลุ่มเหล่านี้เขาก็ลาจากไปโดยที่ไม่บอกไม่กล่าว

ก็เป็นเรื่องที่ทำเอาตกออกตกใจ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีต่อใจเห็นไหม
ชายหาดบางแสนกลับมาสวยงามขยะก็ไม่มีสักชิ้นหนึ่งอะค่ะ

อยากให้ทุกคนทำแบบนี้ไม่ใช่แค่มีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนาะ

ก็ช่วยเป็นการกระตุ้นให้หลายคนอยากเก็บขยะช่วยแล้วกันนะคะ